เหมือนเหมือนเราก็ โดนโยงด ราม่า นิดนึงเหมือนเรา ก็โดนโยง อีกแล้ว
อืมค่ะก็

เคารพการตัดสินใจ
การตัดสินใจของพี่ทั้งสองคนนะคะ

ดราม่าต้องมาหาชลิดาก่อน
ก็ขอบคุณที่นึกถึงกันค่ะ
ขอบคุณที่นึกถึงกันแต่ว่า ก็มิน

ทุกคนรู้เอง
เหมือนแบบเหมือนรู้สึกไงบ้างที่เหมือนคนก็มองว่าเออแล้วเรา

เพราะฉะนั้นเพื่อนๆในกลุ่มทุกคนก็จะต้อง ไฮโซ ตามต้อง ตาม กัน

ก็คือ คือซีเรียสเลยว่าไม่อยากให้ใช้คำนี้
เออ คือเขาก็รู้สึกว่าแบบ
คำว่าไฮโซมันแบบมันห่างไกลอะเออคือเขาก็จะแบบเป็นหนุ่มคันทรีอีสานนะคะ

เอ้ยเขาเป็นไฮโซเขาบอกเขาไม่ใช่ไฮโซ แสดง

เขาคงเป็นภาพติดตาค่ะใช่แต่ว่า
ค่ะ เข้าใจในในมุมมองของทุกๆคน
แต่ว่ามินเชื่อว่าอย่างที่บอกค่ะเวลาจะทำให้ทุกคนเห็นเอง
คือมิ้น คือเขามีการแบบไลน์มาบอกมิ้นล่วงหน้าว่าแบบมิ้นต้องโดนแน่เลย
เพราะเขาก็แบบรู้อยู่แล้วซึ่งมินก็แบบอุ้ยพี่เขาแบบคือแคร์ความรู้สึกเรา
อย่างนี้มีวิธีก้าวข้ามผ่านดราม่าพวกนี้ยังไงบ้างเพราะเราก็
ว่ามิ้นโดนมาเยอะ ดังนั้นมิ้นมิ้นค่อนข้างที่จะแบบ รับได้ชิน
คือทุกคนแบบพยายามให้กำลังใจมินมาก แต่มินก็แบบ เอ้ยมันมันโอเคอะค่ะ
ความจริงว่าอะไรเป็นอะไรเราก็เลยไม่ได้แบบ เราก็เลยไม่ได้เอาใจเราไปทุกข์อยู่กับตรงนั้นค่ะ

ไม่อึดอัดค่ะมินมินมินมินไม่ค่อยซีเรียสกับข่าวดราม่าเพราะว่าถ้ามันเป็นความจริง
หรือมีอะไรที่ผิดมิ้นจะซีเรียสแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ได้มีมูลความจริงหรืออะไรอย่างเงี้ย
มินก็คือจะปล่อยผ่านมันก็มาแล้วเดี๋ยวมันก็ไป
เวลาคนมาเม้นแล้วเราเจอล่ะมันจี๊ด มันจี๊ดใจเราไหมหรือว่า ในแง่ลบ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่บล็อกไม่อะไรก็เขาเขามีสิทธิ์ที่จะพูด
พอพื้นที่โซเชียลมันกว้างมันมันมันเราห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าก็ให้เขาพูดไปถ้าเขาสบายใจ
ก็ strong ขึ้นในการแบบ

เดี๋ยวเขาเดี๋ยวมันเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เราแค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป

ก็ก็ก็ก็เป็นเรื่อง comedy ดีนะคะ
ถ้าเกิดถ้ามันเข้ามาแล้วเอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างภูผาเขาว่ายังไงบ้างแบบเราเจออย่างเงี้ยตลอด พี่ผาจะค่อนข้างเอ่อ
พี่ผักเขาไม่ได้สนใจเรื่องข่าวที่เป็น

จริงๆเขาก็ concern เรื่องกลัวว่า

ให้เรา รู้จาก ข่าวใช่เขาก็ไลน์มาด้วยความที่มินว่าเขาก็เขาก็แคร์ความรู้สึกเราซึ่ง
เขาบอกว่าพี่สบายมากมินต้องเป็นกำลังใจให้พี่ทั้ง
มากกว่าค่ะ แสดงว่าเราอะพร้อมมาอยู่แล้วว่าเดี๋ยวก็มีข่าวเรามาอยู่แล้ว คือเอาจริงๆมินไม่ได้คิดว่าแบบข่าวนี้มันจะต้องมากระทบกับมินมินก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามินก็ค่อนข้างที่
จะแบบ ค่อนข้างที่จะรับได้อยู่แล้วว่า

ใช่ค่ะ เอาจริงๆ ยังไม่เคยแนะนำใครให้ใครเลยค่ะเกิดมา เป็นเป็น ใช่ไหม
แม่สื่อที่ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ ชี้แจงไปเลยค่ะมิ้น
คือถ้าเกิดคนรู้จักรอบๆตัวมินก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบบ
เป็นคนที่แนะนำคนไม่เป็นอะ
คือเราไม่กล้าที่จะแบบเอาคนนี้มาจับคู่กับคนนี้

เลยค่ะ ก็คือจะมาให้มิ้นช่วยไม่ได้เลยตรงนี้

ทุกคนจะรู้ว่าเป็นน้องที่ไม่ได้เรื่อง
พี่ๆหลายคนก็จะแบบเฮ้ยแซวแบบ